สุขสรรค์วันสงการค่ะต้องบอกแบบนี้จำได้ไหมคะตำนานหล่อทะลุแป้ง

ต้องบอกว่านานทีปีหนที่ทั้งคู่จะจับคู่กันมานะคะ
แล้วก็ถ่ายโปสเตอร์ถ่ายทั้งภาพนิ่งนะคะ

นี่น่ารักไหมต้องบอกว่านะคะน่ารักมากจริงนะคะ
ก็พี่เคนเนี่ยค่ะมาในชุดสีเขียวค่ะสดใสมาเลยนะคะ
ปิ้วเนี่ยคือหล่อทะลุแป้งตอนนั้นคริสหอวังเล่นนะ

แล้วก็ในมือถือปืนฉีดน้ำนะคะ

เหมือนแกแบบว่าคันไม้คันมือค่ะ

แล้วต้องบอกว่าเบื้องหลังเฮฮาเอิกอักสุดฤทธิ์ค่ะ
มีทั้งกระโดดเกาะคอปั่นจักรยานยกแข้งยกขาแซวกันไม่หยุดค่ะคุณผู้ชม
บอกเลยนะคะว่าเคมีของคู่นี้นะคะอมตะนิรันดรโอ้โหจริงยกให้เลยค่ะ
อิจฉาคนปะแป้งพี่เคนจังเลยอะค่ะ

คุณผู้ชมถ่ายเสร็จนะคะพี่เคนและพี่แอนก็มาอวยพรแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะ

พร้อมกับอัปเดตผลงานละครเรื่องล่าสุดซุปตา สองห้าห้าศูนย์ ค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่เคนซึ่งเป็นภูมิกับป้ายแดงเนี่ยค่ะ

โดยขายลิขสิทธิ์เมืองนอกได้หลายประเทศแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยพี่เคนก็เข้าห้องตัดนะคะคุมเองทุกขั้นตอนค่ะ

จริงที่ต้องเร่งถ่ายทำเนี่ยเป็นเพราะว่าต้องส่งเทปให้ประเทศจีนเขาเซ็นเซอร์

งกรานปีนี้นะคะทั้งคู่ไม่น่าได้ไปไหนนะคะ

เพราะว่าต้องเร่งถ่ายละครก็สาดรักสาดหัวใจในกองถ่ายนี่แหละค่ะ
ไปฟังเสียงพี่เคนและพี่แอนกันหน่อยค่ะน่ารักมากจริงค่ะ
ก็ถึงปีใหม่ของคนไทยแล้วนะครับ
ก็ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับ
ให้ปีนี้ทุกคนอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ
จริงแล้วการที่เคนเข้ามาอวยพรเนี่ยถือว่าดีนะคะ
เพราะก็เป็นผู้ใหญ่ที่ให้พรลดน้ำดำหัวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ขอโทษขอโทษขอโทษขอโทษ

อย่าลืมติดตามซุปตา สองห้าห้าศูนย์ ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ถ่ายทำกันอยู่นะคะ เต็มที่มากๆค่ะ ก็รอดูละกันค่ะ

คุณพี่เคนบอกว่าจะรอรดน้ำให้พี่แอนคือแปลว่าพี่แอนเป็นญาติผู้ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม เออ ตายแล้ว
ไม่ก็แซวกันแหละคู่นี้นะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดพี่เคนหล่อทะลุแป้งจริงเลยค่ะ
พักก่อนมันหลายปีมาแล้วมันเลยผ่านไปแล้ว

ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้ช่วงนี้สงการก็ให้
มันคึก มันคักตาม จังหวะสามช่ากันนิดนึง มันคักมัน คัก มันคึก